ในปัจจุบันอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน
ก็ถูกนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายบังคับใช้แล้ว
แต่ว่าผู้บังคับโดรนยังไม่รู้กฎระเบียบ
จนอาจจะไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลทั่วไป
ทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
จึงมีข้อเสนอให้จัดตั้งโรงเรียน

รวมไปถึงทักษะการใช้โดรนอย่างถูกวิธี

อากาศยานไร้คนขับหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าโดรน
เป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนาขึ้นเป็นยุทธุปกรณ์ทางทหาร

และค้นหาผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติต่างๆ
และในปัจจุบันในหลายประเทศ
นำมาพัฒนาเป็นอากาศยานไร้คนขับ

และติดอาวุธเพื่อนำไปโจมตีข้าศึกได้
โดรนในปัจจุบันแต่ละประเทศนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์มากขึ้น เช่น ใช้โดรนพ่นยาฆ่าแมลงเพื่อการเกษตร ถ่ายทำละครภาพยนตร์ และใช้ในธุรกิจการก่อสร้าง
ในประเทศไทยโดรนถูกนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์เช่นกัน และเป็นที่นิยมกันมาก คือใช้โดรนถ่ายภาพมุมสูง เพราะสามารถหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไป จนต้องออกกฎหมายควบคุม เพื่อป้องกันภัยคุกคามต่อความมั่นคง แต่ยังมีช่องว่างในเรื่องการคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัว
พลเอกชนินจันทรโชติที่ปรึกษาสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศมองว่า
เนื้อหาของกฎหมายควบคุมอากาศยานไร้คนขับในปัจจุบัน

เพราะปล่อยให้มีการผลิตจัดจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป

เพราะถ้าเครื่องบินโดรนไปตกในบ้านประชาชนจะได้รับความเสียหาย
จะไม่สามารถรู้ได้ว่าโดรนลำดังกล่าวเป็นของใคร
เพราะไม่ได้กำกับเลขทะเบียนเอาไว้
หรือในอนาคตโดรนอาจถูกนำไปใช้ก่อวินาศกรรมหรือก่อการร้ายได้
ทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
จึงอยากเสนอจัดตั้งโรงเรียนฝึกนักบินโดรน

เพื่อให้ผู้ที่จะบินโดรนได้มีความรู้ด้านข้อบังคับต่างๆ
ครับเราผลิตโดรนขึ้นมา

ปัจจุบันเรามองแล้วในประเทศไทยเนี่ย
ผู้ใช้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ซื้อมาจากต่างประเทศ
แล้วก็มักจะไม่ได้รับการอบรมมา
ดังนั้นการใช้ก็ใช้แบบที่ตัวเองอยากจะใช้
โดยที่ไม่รู้ว่าการใช้เนี่ย
การขึ้นบินแต่ละครั้งถ้ามันตกมาเนี่ย
ตกใส่บ้านชาวบ้าน
แล้วตกใส่คนเนี่ยมันถึงชีวิต
มันมีความผิดในด้านกฎหมายอย่างไรนะครับ
แล้วก็ขึ้นบินในแต่ละที่รู้ทราบไหมว่า
พื้นที่ตรงนั้นเป็นข้อห้ามบิน
เป็นเขตพระราชฐานหรือเขตอะไรอย่างนี้นะฮะ

แล้วเขามีความชำนาญในการขึ้นบินกี่ครั้งแล้ว
ซื้อมาเสร็จปุ๊บก็เอาบินเลยอะไรอย่างนี้

มันน่าจะมีโรงเรียนที่ตั้งขึ้นมา
เพื่ออบรมผู้ใช้ โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ

แต่เป็นการจัดระเบียบเพื่อไม่ให้มีการใช้โดรนอย่างไร้กติกา
จนคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนทั่วไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน